ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ค่ะ
มันมาจากเรื่องของการนั่งทับรังโฟมใส่ของ อืมแค่นั้นเลยอะค่ะ
เจ้าของรังโฟมบอกว่าโอ้โหโมโหมากค่ะยิงเขานะฮะสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ในห้องเช่าไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่สองตะมนต์ไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
คนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสชื่อนายวัฒนกุลวุฒินามหรือว่ากวางนะครับ
อายุสามสิบสองปีนะฮะแล้วเป็นลูกเขยของสมาชิกสภาเทศบาล
ตะบนไร่ขิงถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด
เข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดแขนซ้ายอีกหนึ่งนัด
โอ้โหตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยอาการเป็นตายเท่ากัน
สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตเมื่อตีห้าที่ผ่านมานะครับ
กระสุนเนี่ยฝังในกระโหลกอะตรงจุดที่เข้าที่ขมับอะ
โอ้โหแล้วเข้าที่แขนซ้ายด้วย นะฮะ ใช่ค่ะ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อนายสมเกียจพุ่มสลิดหรือในเบียร์อายุสามสิบห้า
หลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ตามข้อมูลของผู้ที่เห็นเนี่ยบอกว่าเป็นจักรยานยนต์
ฮอนด้าเวฟจำสีกับทะเบียนไม่ได้
แต่ว่าเห็นมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษมไปทางสมุทรสาคร
ซึ่งสมุทรสาครนี่ก็เป็นบ้านเกิดของผู้ต้องหานะฮะ
นายสมเกียจพุ่มสลิดหรือในเบียร์อายุสามสิบห้าปี
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ ก่อนเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้นายวัฒนกุลหรือว่ากวางซึ่งเป็นลูกเขยของสทตำบลไร่ขิง
อ่ามาเช่าห้องอยู่กับน้องชายอยู่แถวแถวที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับ
ก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านเช่าที่ปากซอยนะครับ
อ่าแล้วก็ห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าสิบเมตร
คนก่อเหตุเป็นนุ่มโรงงานที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเป็นคนต่างถิ่นเพิ่งมาได้งานทำแถวนี้
แล้วมาอยู่กับเพื่อนในห้องเช่าแถวนี้เหมือนกันนี่นะฮะ
กวางช่วงนั้นก็เดินมาหาเพื่อนชื่อว่านายปะ
ซึ่งในป๊ะเนี่ยก็คือเพื่อนของผู้ต้องหาที่เขามาขออยู่ด้วยนะ
แล้วมีปากเสียงชกต่อยกันนะครับกับ
ในเบียร์ผู้ต้องหานะครับ มีปากเสียงชกต่อยกันจนปากแตกจมูกแตก
แต่ว่าในเบียร์เนี่ยสู้ไม่ได้วิ่งกลับเข้าไปในห้องเช่าที่ตัวเองอยู่กับเพื่อน
หยิบปืนออกมาแล้วกระหน่ำยิงใส่ในกวางสี่นัด
สี่นัดนะฮะกระสุนเข้าที่ขมับกับแขน
จนล้มจมกองเลือดอยู่แล้วในเบียร์ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องชกต่อยกันแล้วยิงกันตายเมื่อวานเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยคือในกวางเนี่ยก็เคยมีเหตุก็คือมาที่บ้านของในป๊ะนี่แหละ
นะบ้านเช่าหลังเนี้ย แล้วไปนั่งทับรังโฟมใส่ของของในเบียร์
มันเป็นรังโฟมไง นั่งทับ แล้วมันก็พังเสียหาย ตามภาพ
อ่าตัวในเบียร์ที่เพิ่งมาขอเพื่อนอยู่ด้วยเนี่ยเพราะว่ามาได้งานทำแถวนี้
วันนั้นก็ไม่พอใจ ถึงขั้นพูดขู่อาฆาตเอาไว้ว่า
นักเลงนักใช่ไหม เดี๋ยวก็จะกระทืบ จะเอาเรื่องอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ เพื่อนเขาเพื่อนของพี่ชายผมเหมือนกันเออ แล้วจังหวะนี้ก็ไปเจอคนนี้พอดี
แล้วเขาก็เลยถามว่ามึงจะกระทืบกูเหรออะไรอย่างเงี้ยพอถามอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชายผมก็ต่อยกันพอต่อยเขาก็ต่อยกันต่อยกันเสร็จ
คนนั้นก็โดนต่อยกันเหมือนกับจมูกเขาแตกหรือเปล่าอะไรเนี่ย
แล้วก็ต่อยอันนี้เขาก็ห้ามกันพอห้ามคิดว่าเหมือนมันจะจบ
แต่คนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เข้าไปเอามาจากทางไหนก็ไม่รู้
แล้วก็พวกพี่ชายผมก็ยืนยืนกันอยู่อะไรอย่างนี้
น้องชายผมด้วยอีกคนก็ยืนอยู่แล้วพี่ป๊าก็ยืนอยู่
แล้วก็มีน้อยคนยืนอยู่สี่คน มันก็หันปืนยิง
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยกับนางสาวิลาสินีนาคเพชรอายุหกสิบปีเป็นแม่ของผู้ตายนะครับ
ก็พอไปถึงที่บ้านเนี่ยซึ่งไปถึงบ้านนี่ก็ เจอป้าของผู้ตายฮะ
อยู่ดีป้าก็ร้องไห้เสียงดังนะตอนที่เดินเข้าไปในบ้านร้องไห้เสียงดัง
แล้วก็พูดขึ้นมาว่ามารับไปแล้วมารับไปแล้ว
ก็เลยเข้าไปถามแม่ของผู้ตาย แม่บอกว่าที่ป้าร้องไห้เนี่ย
เพราะว่าป้าได้กลิ่นน้ำอบเป็นกลิ่นน้ำอบที่คล้ายกับกลิ่นน้ำอบ
ที่ใช้อาบน้ำศพพ่อของ กวาง คือพ่อของกวางเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
ได้กลิ่นน้ำอบพ่อของกวางก็เลยเชื่อว่าพ่อกวางมาที่บ้าน
เพื่อมารับลูกชายไปอยู่ด้วย ป้าก็เลยร้องไห้เสียใจ
แล้วก็รับไม่ได้ที่หลานชายต้องมาเสียชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้
ก็ขอให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เนื่องจากผู้ตายเป็นคนดีตั้งใจทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
แล้วยังมีลูกฝาแฝดสองคนนะฮะ ไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหามาก่อนด้วยซ้ำ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันทำไมถึงมายิงกันตายขนาดนี้
ก็อยากให้เขาแบบจับตัวได้แล้วก็มาลงโทษตามที่ว่านั่นไป
ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรเขามากก็ตามที่เขาทำอะไรไว้
เออเขาให้เขามอบตัวเถอะเพราะว่าหนีไปมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหม
นั่นแหละก็อยากให้เขามอบตัวนะ
ส่วนที่จุดบ้านที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่ห่างจากบ้านที่ผู้ตายไปเช่าอยู่
เมตรเท่านั้นนะครับเราก็ได้ไปคุยกับป้าหมวยซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ก็คือแม่ของในป๊ะนะฮะที่เป็นเพื่อนกับในเบียร์คนก่อเหตุ
บอกว่าก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้หลบหน้าหรือว่าไม่ได้หนีหน้าอะไรนะครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในบ้านเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรยังไง
ไม่รู้ว่าในเบียร์เนี่ยที่มาขออยู่ด้วยซ่อนปืนไว้ในบ้านด้วยซ้ำ
ส่วนในเบียร์เป็นเพื่อนกับลูกชายมานานแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนมาขออยู่ด้วย
บอกว่าได้งานทำแถวนี้แต่ไม่มีเงินเช่าห้อง
ก่อนมาพักก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า
หากเงินเดือนออก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เนี่ยเดี๋ยวจะช่วย มาอยู่ได้แค่ สิบห้า วันก็ก่อเรื่องเลยนะ
ตอนแรกที่รู้ข่าวก็ตกใจมากเพราะว่าก่อนเกิดเหตุในเบียร์ยังบอกว่าได้งานใหม่แล้ว
แถวมหาชัยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะไม่อยู่แล้วก็จะย้ายอีก
คนตายเนี่ยแม่เขาฉันก็สนิทกัน ไปไหนไปด้วยกัน
อย่างอย่างไอ้คนที่เขาเขาที่ไปยิงตายเนี่ยฉันไม่สนิทกับครอบครัวเขาด้วยนะ
แค่มารู้จักกันจริงเคยรู้ว่าเด็กคนนี้อยู่อาศัยอยู่แล้วก็เด็กคนนี้มาเรียนหนังสือ
เคยเห็นมันตอนที่มันเรียนหนังสือมันมาบางทีมันมารอเรียนหนังสือมันก็มาพัก
แต่มันก็หลายปีมาแล้วแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็มาอย่างเงี้ย
สำหรับศพของนายวัฒนกุลหรือในกวางครอบครัวจะไปรับศพวันพรุ่งนี้นะครับจากนั้นจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเทียนดัดในนครปฐมนะฮะตำรวจสภ.
เจ้าของคดีบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวนายสมเกียจหรือนายเบียร์อยู่นะครับ ตอนนี้แจ้งข้อหาเพิ่มแล้วนะฮะ
เป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับ

ถ้าสาเหตุมันแค่นี้เนี่ยนะแค่แค่นั่งทับรังโฟมเนี่ยโอ้โหมันเกินไปจริงค่ะ